ที่จริงอันนี้มันเริ่มมาจากรายการมูไนท์

ก็เอาวิธีการทำตุ๊กตาลูกเทพจริงมา

ทำสดในรายการเลย ทำสดในรายการเลย
ทำอะไรกัน เอากระดูกผี ตะปู เอากระดูกผี ตะปู เออเท่าเท่าเผาอะไร
เลยลองไปหาดูก็ได้ในยูทูปนั้นมีอยู่
เรื่องจริงครั้งแรกเลยหน้าสายดำ
มีดินเจ็ดป่าช้าต้องเอาดินจากเจ็ดป่าช้ามา
มีเส้นผมคนตาย เส้นผมคนตาย เส้นผมคนตายตกน้ำตาย

ตกน้ำตาย เพราะมันเป็นปีแล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกต้องตกน้ำตาย
แล้วก็ต้องมีเล็บ
เขามี เท่ากระดูก กระดูก เท่ากระดูก
แล้วก็ลงศพตะปูลงศพ
เขาก็บังคับให้เราคนละตัว

เป็นแสนแล้วอะ แต่ไม่ใช่คนไทยซื้อนะฮะกลาย ก็ใช่ไงลง
เป็นคนจีนคนไต้หวันให้ความสนใจมาก
ถ้าสมมุติใส่ผงกระดูกตุ๊กตาเพิ่มครั้งนี่
วันนี้ดูไทยรัฐลงหน้าหนึ่งเลย
ลูกเทพราคาพุ่งสู่หลักแสน

เออทำไม ขอความคิดเห็น

คือแล้วยังไง แล้วยังไง เดี๋ยวจะไปอุ้ม ก็แล้วยังไงก็นี่

ตอนนี้คือคือข่าวมีแต่เรื่องลูกเทพลูกเทพลูกเทพไปหมดเลยรู้ไหม พี่

กุมารทองเราจำได้ไหม
ที่ไปไว้ที่โรงพยาบาลตำรวจอยู่ช่วงหนึ่ง
โหหมอวิ่งหนีเกือบทั้งโรงพยาบาลจำได้ไหมที่เป็นเรื่องเป็นราว
เมืองตำรวจเข้าไปไว้ที่สถานีตำรวจพระพาชัย
พระพาชัยผมจำได้ตำรวจยังโกยเถอะโยม

ตุ๊กตาผัวเทพ
คือตัวเองพี่หนุ่มของพี่หนุ่ม

ผมนี่คนรถเอาไปแล้วผมให้คนรถไปตั้งแต่วันแรกเลย ของหนูให้น้องไปคนหนึ่ง

คุณก็ไปพูดแบบนี้เดี๋ยวคนก็ยิ่งแห่ไป
เดี๋ยวก็ไปหากันวินาทสันตโล
คือณวันนี้ผมจะบอกว่ามันต้องตัดวงจรนี้

สมมุติถ้าเกิดว่าณวันนี้มีคนยังกราบไหว้ลูกเทพ

มันก็จะเป็นอย่างนี้รุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นสู่รุ่น
แล้วก็จะกลายเป็นความเชื่อไปถึงแบบต่อไปเรื่อย
ว่าอ๋อมันมีลูกเทพเป็นหนึ่งในเทพที่เราต้องกราบไหว้

จำกัดมาได้ว่ามันไม่ใช่นะมันไม่ใช่นะ

ฝรั่งเขาไม่ชอบเขาไม่ เข้าใจ ไสยศาสตร์อยู่ แล้ว ฝรั่งเขาไม่เข้าใจ ไสยศาสตร์อยู่ แล้ว แต่เขา ชอบแบบว่า แบบ ฝรั่ง หัวเราะ ตั้งแต่กุมารทองแล้ว ฝรั่งหัวเราะ ตั้งแต่ แต่ อย่างกุมาร ทองกลายเป็นของส่งออกโดยการเอาฝรั่งงงเอ๊ะทำไมเด็กหัวจุกยืนเท้าสะเอวอย่างนี้ ไม่ฝรั่งเขาชอบแบบ exorcist exorcist อย่าง งี้เว้ย อืม อืม เอ็กโซซิสนะ แล้วคุณนายม้า เอ อ เออ
อยากได้ตุ๊กตาผัวเทพมากกว่า
โอ้โห ลำมาก แต่อันนี้ยังไง คือมันมีข้อมูลจาก เฟซบุ๊ก นะฮะ
ได้โพสต์ชี้แจงถึงบอกว่าจริงแล้วนะวันนี้

ขึ้นเต็มหมดเลยอะคอเกอไป
ผู้ชายเรียนอะไร

เจ๊เกียวจะลดราคาให้ลูกเทพ

ขึ้นรถทัวร์แก ขึ้นรถเจ๊เกียวเนี่ยคนไปถามแกน่ะ

เจ๊เกียว ฮะ

ล่าสุดได้มีโอกาสคุยกับเจ๊เกียว

เจ๊เกียวรูปของเจ๊เกียวที่ติดอยู่ตามรถน่ะ

กำลังจะเปลี่ยนแต่ทุกคนไม่ให้ติดใหม่

แกจะแต่งตัวเป็นเจ้าแม่กวนอิ่ม
แกถ่ายเสร็จแล้วด้วยแกถ่ายเสร็จแล้วด้วย

แล้วแกก็จะโละต่อของเก่าทุกคันออกหมดแล้วก็
เอารูปแกที่แต่งรูปจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยติด

ไปกันใหญ่แล้วโอ้ตายตายตาย
ดูดิดูลูกเทพกับเจ๊เกียวสิ ทำไมอะ
นี่เป็นลูกของเจ๊เกียวหรือเปล่า บ้า

อ้าวแล้วยังไงต่อ ซื้อให้มายู
มันก็จะลดราคาครึ่งหนึ่งพี่

วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยเจ๊เกียวนายกสมาคม

ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจอู่ต่อรถทัวร์เนี่ย

แล้วก็นำตุ๊กตาลูกเทพขึ้นรถโดยสารได้

ตามปกติโดยจะจำหน่ายตัว

มามาเบะปากใส่เจ๊เกียวอีกแล้ว

ต้องคุยกับลูกเทพไหมนี่เธอรู้ไหมว่าสายการบินเขาไม่ให้
รู้แล้วถือว่าเป็นสัมภาระ

ตนเองมีหน้าที่อำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสาร
ไม่แสดงความคิดเห็นอะไรทั้งสิ้น

ใช้ช่องว่างตรงนี้ลักลอบขน

ถึงว่าผิดกฎหมายใส่ยาบ้าใส่นู่นใส่นี่เข้าไปล่ะ

ก็อาจจะมีมาตรการดูแลให้เข้มข้นมากขึ้น

รักลูกเทพอุ้มมาทั้งวันมันก็เป็นไปได้

ต้องไหมไม่ว่าจะเป็นใครแล้วถ้าเกิดในตุ๊กตามันมียาล่ะ
แล้วไง มันจะอะไรจะเกิดขึ้น เออ มาอยู่ก็โดนจับไง

เพราะฉะนั้นเขาทำความเข้าใจเกี่ยวกับแนวการปฏิบัติ
ในการเอาลูกเทพขึ้นรถโดยสารนะฮะ

แล้วก็สอดคล้องกับมาตรฐานความปลอดภัยเนี่ย
บขศเนี่ยตอนแรกเขาบอกจะจะจ่ายให้
แต่บขศจะไม่จำหน่ายตัวให้กับลูกเทพ
แยกกันบขศไม่มีการจ่ายจำหน่ายตัวแต่เจ๊เกียวเนี่ยจ่าย

โดยกำหนดให้ลูกเทพเป็นเหมือนสัมภาระผู้โดยสารทั่วไป

เออปิ๊ปปี้

นี่ไงรูปมาแล้วไงเลี้ยงไม่เลี้ยงล่ะ

เลี้ยงนางเลี้ยงเป็นเรื่องเป็นราวเลยพี่
นางแค่แบบหน้าเหมือนเท่านั้นเองไม่ใช่เหรอแล้วถึงได้ซื้อมา

พี่ คนใช้ถูกหวยก็เลยแบบ
คนใช้ถูกหวย คือหนูก็ไม่รู้ล่ะแต่วันนี้ไฮโซรถแซ่บเขาก็ลงอะ
ลงว่าอะไรอ่านซิเร็ว เพราะนี่จะหมดเบรกแล้ว อะไร เหมือนอยู่ดี เออ หนุ่ม

จนถูกหวยติดต่อกันหลายงวด
ลูกแม่ลูกสุดซ่าแม่ลีกับลูกปิ๊ปปี้เนี่ย

เมื่อหลายวันก่อนแม่ลีไปเจอตุ๊กตาลูกเทพหน้าตาน่าเอ็นดู
ก็เลยซื้อเนี่ยกลับมาให้ลูกปิ๊บ

ก็เขาก็เลี้ยงเป็นเรื่องเป็นราว

ตั้งชื่อว่า พีพี พีพี
พีพีโดนด่า แปลว่าไม่พีพีแปลว่าปวดฉี่
แปลว่าฉี่ไปฉี่อะปีปีปีปี พีพี
คือเขาบอกว่าแก้มมันก็ป่องผมมันก็ดำเหมือนเหมือนปิ๊ปปี้นึกออกป่ะ

ดูเฉยไม่คิดว่าปลุกเสกก็เลยฝากให้เด็กที่มีพี่เลี้ยงด้วยนะ
ถึงเวลาวันนั้นฉันนั่งกันอยู่ตีสามตีสี่มีคุณนายวีมามีหนูมีปิ๊บ
ตีสามตีสอง นั่งทำอะไร คุณทำอะไรกัน

เออเดี๋ยววันหลังจะโทรชวนคุยด้วย อะแล้วไงต่อไงต่อ
ปุ๊บนางก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาได้

ตีสอง คือนางลืมไปนางตกใจอุ๊ยปิ๊บเป็นอะไรปิ๊บ ทำไมน้องทำไมน้องนอน

ก็ต้องเอาลูกขึ้นนอนอย่างดังพันกรถนำดังไปไหนดัง

กี่ตัว โอ้สามสี่ตัว

เอาที่สบายใจโอเค